คดีสังหารวิศวกรเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง

แล้วก็ไปทิ้งศพอำพรางคดีบริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้ตำรวจก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี

เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นจากการฆ่า
ชิงทรัพย์นะคะเพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตาย
หลายรายการที่ใส่ไปวันนั้นหายไป
รวมมูลค่านี่เป็นล้านบาทเลยนะคะ
อกจากนี้ก็พยายามตามตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนสุดท้าย
ซึ่งอยู่กับผู้ตายก่อนที่จะไปพบว่าเป็นศพ
ตอนนี้พยายามหาตัวอยู่เพราะว่าคืนวันนั้น
ก่อนที่จะไปพบเป็นศพผู้ตายขึ้นแท็กซี่หลายคัน
ก็ต้องหาความเชื่อมโยงในแท็กซี่แต่ละคันอยู่
ในช่วงวันที่เจ็ดมกราคมวันที่แปดมกราคมนี้นะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งเดินทางมาประชุม
ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ซึ่งในที่ประชุมพุ่งเป้าสาเหตุการเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากการชิงทรัพย์
ฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าทรัพย์สินของนายไพโรธดีลิ
ซึ่งเป็นวิศวกรและถูกฆ่าหายไปหลายรายการ

มีสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทพระสมเด็จเลี่ยมทอง
แวนเพชรก็หายไปนาฬิกาโรเล็กซ์ก็หาย
สร้อยข้อมือทองคำฝังเพชรหายไป
และกระเป๋าสตางค์ก็หายไปเหมือนกัน
แต่ไปพบบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นเอง

บอกว่าตำรวจชุดปฏิบัติงานในคดีเนี่ย
รายงานความคืบหน้าในการทำงานตอนนี้
ก็คือเน้นหนักไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย

ได้เรียกบุคคลใกล้ชิดวิศวกรผู้ตายมาสอบสวนแล้ว

ก็เน้นไปหลายกลุ่มด้วยกัน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดแล้วก็สืบสวนข้อมูลในเชิงลึก

จากนั้นเดินทางไปไหว้พระพิคเนต
ในพื้นที่ห้วยขวางกรุงเทพมนคร
ก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่สีชมพู
ในคืนวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
โดยผู้ตายสะพายกระเป๋าไว้ที่ด้านหลัง

ในพื้นที่ตำบลเกาะเกลียนอำเภอพระนครสิทธิยา
ห่างจากจุดพบศพประมาณสี่กิโลเมตร

ภาพผู้ตายเข้าไปในพื้นที่
ตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนของคืนวันที่เจ็ดมกราคมนั่นแหละ

ในเวลาใกล้เคียงกับที่ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพ
การขึ้นรถแท็กซี่สีฟ้าได้อีกคันไว้ได้
อีกทั้งมีชาวบ้านยังได้ยินเสียงคนพูดกัน
ใกล้กับจุดที่พบศพอีกด้วย
เห็นไหมจึงมีแท็กซี่เข้ามาเกี่ยวข้องละสอง
ก็คือไล่เลียงใกล้เข้าไปเรื่อยจากกรุงเทพมหานคร

แท็กซี่คนขับรถแท็กซี่หลายคัน

ซี่เขียวเหลืองที่ผู้ตายนั่งมา
ลงที่หน้าห้างสรรพสินค้าย่านรัชดา

อาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทอง
ตำรวจสอบสวนแล้วไม่พบพิรุษเช่นเดียวกัน

ที่บอกว่าการสังหารไปเพื่อการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะยังไม่สามารถติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่

ที่รับผู้ตายต่อจากหน้าห้างสรรพสินค้าย่านรัชดา
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่เทศบาลนครปากเกร็ดได้

หลักฐานตอนนี้มีเพียงกล้องวงจรปิด
แต่ว่าไม่ชัดเจนพอที่จะไประบุเลขทะเบียน

แต่ว่ากล้องวงจรปิดระบุเวลาไว้ได้นะ
ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีของวันที่เจ็ดมกราคม
ใช่ค่ะก็เป็นจุดสุดท้ายที่เห็นผู้ตาย
ขึ้นรถสี่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีเจ็ดมกราคม

วกไปอีกเก้าชั่วโมงประมาณเจ็ดโมงกว่า
ก็ถึงไปพบว่าวิศวกรรายนี้
กลายเป็นศพทิ้งไว้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจของอายุทยาเขา
บอกเบื้องต้นนะเขาเผยมาเบื้องต้นคุณ
ว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคน
ลงมือฆ่าเหยื่อก่อนนำศพทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา

สาเหตุก็มุ่งปมขัดแย้งธุรกิจเป็นหลัก
ส่วนปมชู้สาวกับฆ่าชิงทรัพย์ยังไม่ตัดทิ้งนะฮะ

น่าจะเป็นการอำพรางมากกว่าจงใจฆ่าชิงทรัพย์โดยตรง
ทรัพย์สินที่หายไปน่าจะเป็นการอำพรางไปนะครับ
ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิต

ส่วนลูกชายก็ส่งเสียให้เรียนวิศวกรรมโยธาให้เหมือนพ่อ
หวังจะสารต่อธุรกิจของครอบครัว
ทรัพย์สินที่ศูนย์หายไปก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
โดยก่อนเสียชีวิตสามีเข้าไปรับเงินประกัน
สัญญาก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ก็คือโรงพยาบาลบางปะอินที่เป็นข่าวออกมา
แต่ไม่ทราบจำนวนเงินและไม่ทราบว่าได้เงินมาครบแล้วหรือไม่
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายโดยเร็วนะครับ